มาตามเรื่องนี้กันต่อค่ะเราตามให้เรื่องที่น่าเห็นใจ
คนที่อยู่คอนโดมิเนียมแห่งนี้เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปอะค่ะ
โดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะแถวนนทบุรี
แล้วก็มีคนที่อาศัยอยู่ในสองอาคารนี้
ก่อนหน้านี้เขาก็บ่นว่าน้ำมีกลิ่นเหม็นมีสีเหลืองมันแปลก
ก็เลยให้ช่างมาล้างแท้งน้ำ
พอล้างแล้วดูในแท้งน้ำเนี่ยมันมีถุงพลาสติกเป็นถุงหูฮิ้วอะค่ะ
ด้านในคล้ายกับอุจจาระ ผูกปากถุงอยู่อย่างนี้

ซึ่งน้ำในแท้งมันก็ส่งไปแต่ละห้อง

ช่วงปีใหม่หยุดยาวเดี๋ยวล้างใหญ่

เอาเลย รอไม่ไหวใช่ค่ะ
ถุงที่ว่านี้ก็ส่งไปให้ตรวจสอบแล้ว
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นอุจจาระนี่แหละ
ส่วนลูกบ้านผู้ที่อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมแห่งนี้
เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบ
เรื่องของความปลอดภัยความสะอาด
เขาไปตรวจสอบคุณภาพน้ำให้ด้วยนะคะ
คือวันนี้นักวิทยาศาสตร์การประปานครหลวง
เขาเดินทางไปเลยที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้

เก็บตัวอย่างน้ำภายในถังพักที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่
ต้องไปตรวจสอบว่าคุณภาพน้ำเป็นยังไง
แล้วก็คือไม่รู้ไงว่าไอ้ถุงที่ว่านี้

มันจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
คนที่เขาอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้หรือเปล่า
นายชัดชัยชาติวัฒนานนท์นักวิทยาศาสตร์ฝ่ายคุณภาพน้ำ
การประปานครหลวงพร้อมด้วยทีมปฏิบัติการ
นักวิทย์ชุดขาวการประปานครหลวง

เป็นอุปกรณ์ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำ
ไปตรวจสอบไปเก็บตัวอย่างน้ำภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ
ผู้อาศัยรายหนึ่งเล่าให้ฟังว่า
เขาสังเกตเห็นความผิดปกติของร่างกาย
ของคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้
หลายคนเขาเริ่มป่วยเริ่มไม่สบายตาแดง
บางคนมีผื่นคันขึ้นตามตัว
เขาก็สงสัยว่าเกิดจากอะไร
จนมาพบว่าน้ำที่ใช้อยู่ในคอนโดแห่งนี้
สีมันเปลี่ยนก็กังวล

แม้ว่าทางคอนโดมิเนียมจะล้างถังพัก
หรือว่าแท้งน้ำไปแล้วก็ตามนะคะครับหลังจากเกิดปัญหา
พบถุงใส่สิ่งปฏิกูลคล้ายอุจจาระอยู่ภายในถัง

ไง อืม เขาล้างหางไปแล้วเนาะแต่มันมันยังไม่สบายใจ
เพราะว่ามันล้างแค่น้ำประปาธรรมดา
มันยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยจริงๆมันยังไม่ได้ล้างมันยังไม่ได้คลีนแบบถูกต้องตามวิธีการจริงๆ
เพราะฉะนั้น ถ้ามันผ่านขั้นตอนตรงนี้เราคิดว่าความสบายใจมันกลับมาส่วนหนึ่ง
เราสามารถกลับมาใช้น้ำได้ ทุกวันนี้คือซื้อน้ำค่ะ
เช่าตั้งแต่รู้คือวันอังคารซื้อน้ำ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเปิดก๊อกน้ำเราเหมือนเจอปีศาจร้าย
คือความรู้สึกมันอย่างนั้นเลยนะ
คือลูกบ้านบางคนถึงขั้นบอกว่าเปลี่ยนแท้งไปเลยได้ไหมล่ะ
แท้งเก่าทิ้งเอาแท้งใหม่มาเลยได้ไหม
ค่ะ เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ไปตรวจสอบเก็บตัวอย่างน้ำนะคะก็ปีนขึ้นไปก็ไม่ง่ายอะ
ถ้าคนที่ไม่ชำนาญก็ยากเหมือนกันกว่าจะปีนขึ้นไปเปิดฝาแท้งเนี่ยนะคะ

เขาก็ต้องเอาไว้คอยดูแลความสะอาดเรียบร้อยอยู่ตลอด
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบก็บอกว่าทางนิติบุคคลและผู้พักอาศัยร้องขอไปนะคะ
ให้ไปตรวจสอบคุณภาพน้ำให้หน่อย
วันนี้ก็นำสารคอรีนชนิดเข้มข้นมอบให้กับนิติบุคคล
ให้เอาไปใส่ถังพักน้ำเพื่อฆ่าเชื้อปล่อยเอาไว้ประมาณหกชั่วโมง
หลังจากนั้นสามารถใช้น้ำได้
ส่วนการตรวจสารปนเปื้อนอื่นๆ เช่น สารอีโคไล สารโคลิฟอร์ม ที่มักจะเจอมากับ สิ่งปฏิกูล อุจจาระอะไรแบบนี้ค่ะ
มันจะมีสารต่างเหล่านี้ก็เก็บตัวอย่างน้ำไปเพื่อวิเคราะห์ในห้องทดลอง
รอก่อนจะรู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนประเด็นที่กังวลว่านิติบุคคลล้างถังไปแล้วโอกาสจะเจอเชื้อที่ไปตรวจวันนี้มันจะน้อยลงไหม
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้แหละเพราะว่าเจอสิ่งปฏิกูลเมื่อวานล้างถังไปแล้ว
วันนี้ไปตรวจน้ำเชื้อที่เจอมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิม
เนี่ยนะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะยังมีเชื้อโรคหลงเหลืออยู่บ้าง
ก็ตรวจเท่าที่ตรวจได้ค่ะหลังจากที่มีการล้างแท้งกันไปแล้ว
จะสามารถตรวจสอบรู้ได้ว่าเชื้อนี้เป็นเชื้ออะไรถูกไหมคะ เอ่อเราตรวจเชื้ออีโคไลกับโคลิฟอร์มครับ
คือปกติเนี่ยไอเชื้ออีโคไลโคลิฟอร์ม
ก็ถ้าตรวจเจอก็แสดงว่าการล้างเนี่ยยัง
ยังยัง ใช่ยังมีปนเปื้อนและ แปลว่าถ้าเจอสารนี้เนี่ยแปลว่าในนี้คือมีอุจจาระแน่นอนถูกไหมคะ?
อีโคไล แล้วจะทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง?
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดเป็นพวกท้องร่วง ครับท้องเสียอะไรอย่างนี้
วันนี้ผมก็เอาคอลีนมาก็จะมาให้ทางนี้แหละแช่คอลีนที่ถังพักอ่าฮะ
ถ้าแช่คลอรีนแล้วโอกาสก็ไม่ไม่ไม่ควรไม่น่าจะเจอครับไม่น่าจะเจอเชื้อแล้วล่ะ
ค่าคลอรีน เพราะว่าความเข้มข้นที่เราจะใส่แช่เนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่

เดี๋ยวเราก็ต้องฝัดทิ้งครับเดี๋ยวพอพอเราแช่ตามระยะเวลาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะ
ตามท่อเหมือนกับการล้างท่อไปด้วย

ทางการประปาจะเข้ามาตรวจสอบคุณภาพน้ำอีกครั้ง
แล้วก็ติดตามผลในวันถัดไป
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรรัฐนาธิเบส

ซึ่งก็บอกว่าได้มีการประสานทางคอนโดให้ดูกล้องวงจรปิด
บริเวณโดยรอบอาคารเพื่อติดตามตัวผู้กระทำความผิด
เรื่องต้นคาดว่าเป็นคนที่เคยอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้
หรือไม่ก็ต้องเป็นคนที่ชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดี
เพราะว่าบนดาดฟ้าที่มีถังพักน้ำ
เป็นช่องที่ปีนขึ้นไปเนี่ย
ถ้าไม่เคยอยู่ที่นี่หรือไม่ได้คุ้นเคยกับสถานที่จะไม่รู้ไง
ว่ามันต้องขึ้นไปที่ช่องไหนอะไรยังไง

ยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะว่าเกิดจากอะไร
ต้องมีการสอบสวนนิติบุคคลอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ถ้าใครเป็นผู้กระทำความผิด
ถามว่าจะลงโทษในข้อหาอะไรยังไงได้บ้าง

ก็เป็นข้อหารักษณะของการ
รบกวนการครอบครองการอยู่อาศัย
อสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น

ซึ่งก็มีลูกบ้านที่คอนโดแห่งนี้เขาก็ไป

ที่สพรัฐนาธิเบสตั้งแต่เมื่อวาน
สพรัฐนาธิเบสเขาก็บอกว่าเขาก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้นะคะ
ก็เพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบว่าใครไปก่อเหตุนี้

ก็เดี๋ยวก็รู้แล้วฮะถ้าเจอตัวนะ

แต่ส่วนหนึ่งมันก็ทำให้น่าคิดอยู่เหมือนกันนะฮะว่า
เอาละฝาแท้งน้ำเนี่ยอาจจะเพื่อความสะดวกหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ต้องล็อกเนี่ย
แต่ประตูในจุดที่จะเข้าไปถึงเนี่ย

ในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะขนาดนี้เนี่ย
ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นอันตรายมากกว่านี้

ไม่เจ็บไม่ตายกันทั้งตึกเลยเหรอนะ